ฉันคือสิริมงคล
คน ออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้ว ก็เริ่มมีคำค้นหาเกี่ยวกับการทำบุญ
ทำบุญด้วยอะไรดี อานิสงส์การทำบุญ หมอมีนมีแนะนำไหมคะ
ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่คุณจะไปทำบุญนะครับ หมอมีนบอกก่อนเลยนะครับ
ว่าคุณควรจะทำบุญตามความชอบของคุณ
คุณต้องมีความรู้สึกคุณอยากจะทำบุญ อย่าไปหวังผลอะไรนะครับ
ว่าเราทำแล้วจะได้อะไร เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ก็พอแล้วครับ
ในช่วงของการทำบุญนะฮะ หลีชอบปล่อยนกค่ะหมอมีน จะได้อานิสงส์อย่างไรคะ
อย่าลืมนะครับว่านกนั้นเนี่ยเป็นตัวแทนของสันติภาพนะครับ
ของเสรีภาพนะครับ มีความอิสระเสรีนะครับ
บินได้เหมือนนกนะฮะที่สามารถบินไปไหนได้ดังใจนะครับ
เพราะฉะนั้นการปล่อยนกนะครับจะทำให้มีโอกาสที่ได้รับเสรีภาพต่างๆนะครับ
เป็นอานิสงส์ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการงานการเงินต่างๆนะครับ
ที่สำคัญนะครับหากคุณมีปัญหาติดปัญหาอะไรนะครับ
คุณสามารถที่จะเห็นทางในการแก้ไขปัญหาได้ดีครับ
การทำบุญลงศพค่อนข้างได้รับความนิยมที่แพร่หลายเลย ได้อานิสงส์ยังไงคะ
สำหรับการทำบุญลงศพนะครับก็เรียกว่าเป็นการทำบุญที่ดีและก็คนนิยมทำกันครับ
เพราะว่าอานิสงส์ของการทำบุญโลงศพนั้นจะทำให้ลดเรื่องอันตรายนะครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของตัวอุบัติเหตุในการขับรถนะครับ
ที่สำคัญนะครับทำให้คุณนั้นไม่เจ็บป่วยครับ
ถ้าเป็นคนชอบซื้อหลอดไฟไปถวายที่วัดล่ะคะ ส่งผลเรื่องอะไรบ้าง
ทำบุญเทียนหรือว่าหลอดไฟใช่ไหมครับ
จะทำให้เกิดแสงสว่าง เพราะฉะนั้นอานิสงส์นะครับ
การเกิดแสงสว่างนั้น คือการทำให้คุณเกิดปัญญานะครับ สว่างไสวนะครับ
ดุจคุณจุดเทียนไขนะครับ
แต่อย่างไรก็ดีนะครับ หมอมีนมองว่าการทำบุญตามใจเราที่เราสะดวกหรือที่เราชอบนะครับ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้บุญอยู่แล้วนะครับ อานิสงส์นะครับ ผมมองว่าอยู่ที่ความตั้งใจมากกว่า เพราะถ้าคุณตั้งใจทำแล้วจิตใจคุณดีนะครับ ชีวิตคุณก็ดีครับ